ไทยอาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ

เรื่องของโอมิครอน คือไม่อยากให้พวกเราที่เป็นสื่อมวลชน ไปตื่นข่าวจนมากเกินไป
เพราะว่าถ้าสื่อทำให้คนตื่นข่าว เสนอข่าว โดยเฉพาะ หนังสือพิมพ์
ให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เกินจริงเกินเหตุเนี่ย
ไปถึงภาคส่วนธุรกิจ โดยเฉพาะภาคส่วนการท่องเที่ยว
เดี๋ยวมันก็จะลดถอยลงเข้าไปใหญ่ เพราะเอาเข้าจริงจริงแล้วเนี่ย
มาจนถึงวันนี้เนี่ยคำกำจัดความที่สั้นและกระชับของ
โอมิครอนคือ เป็นเชื้อไวรัสที่ติดง่ายแต่อาการน้อย ท่าน
จำคำนี้ไว้นะติดง่ายแต่อาการน้อย ที่ว่าติดง่าย
เพราะว่ามันแพร่ระบาดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่น
ห้า เท่า นี่คือความน่ากลัว ของโอมิครอนคือมันติดง่าย แต่
ว่าคุณสมบัติอื่นนอกนั้นเนี่ย มันไม่น่ากลัวครับ มัน
น่ากลัวน้อยกว่าสายพันธุ์อื่นที่เจออยู่ในบ้านเรา
เวลานี้ทั้งนั้น ผมเนี่ยสรุปเอาจากสิ่งที่คุณหมอโอภาส
การกวินพงศ์ อธิบดีกรมควบคุมโรค สรุปไว้ สามสี่ ข้อ
ว่าที่มันน่ากลัวน้อยกว่านี่เพราะอะไรหนึ่งผู้ติดเชื้อ
โอมิครอนส่วนใหญ่ไม่มีอาการ หรือมีอาการน้อย คล้ายกับโรค
ไข้หวัด ข้อสอง ส่วนใหญ่ติดแล้วไม่ต้องเข้ารับการรักษาใน

ข้อสาม ยังไม่มีรายงานว่ามีผู้เสียชีวิต เพราะติด โอมิครอน

รูปแบบการระบาดมันใกล้เคียงกับไข้หวัดใหญ่ในอดีต
เพราะว่าพอระบาดเยอะก็จะกลายเป็นโรคประจำถิ่น
ความรุนแรงก็ลดลงเห็นไหมครับ สามสี่ข้อหลังเนี่ย ฟัง
แล้วก็ไม่ควรจะตื่นเต้นตื่นข่าวกับโอมิครอนจนเกินเหตุ
ฉะนั้นไม่ต้องไปถามถึงว่าจะมีการล็อกดาวน์รอบใหม่
ไหม ไม่ต้องถามถึงว่าการปิดประเทศรอบใหม่จะมีไหม
มันเกินเหตุทั้งนั้นนะครับ เพราะถ้าดูหัวข่าวหนังสือ
เช้าวันนี้ เขาก็ลดโทนลดความกังวลลงได้มาก
เช่นบอกว่า ติดโอมิครอนเนี่ยยังมีแค่หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ
กลุ่มเสี่ยงอีกสิบเก้าคนที่นายคนนี้ไปเจอใครต่อใครต่อ
ใครเนี่ยผลออกมาเป็นลบก็คือไม่ติดเชื้อ
แล้วที่คิดว่าจะติดเป็นรายที่สองก็ไม่มีโล่งไม่พบ

แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้จึงมีหัวข่าวตามมาเหมือนที่คุณดาวคุณบุ๊กคุณดาวคุณน้ำแข็งพูดไปเมื่อกี้
อย่าลืมนะครับว่าสองปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คนไทยเราทุกข์และเครียดจากการระบาดของโควิด
มาถึงวันนี้ ตัวเลขมันลดลงทุกตัวครับ
สถานการณ์แพร่ระบาดก็ลดลง คนติดเชื้อที่อาการหนักก็ลดลง
คนอาการหนักที่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจก็ลดลง คนที่เสียชีวิตรายวันก็ลดลง
ฉะนั้นเราก็ก็กำลังมีความหวัง มีความหวังว่าเอานะอีกไม่นาน
เราจะได้ใช้ชีวิตที่กลับไปเหมือนเดิม หรืออย่างน้อยก็ใกล้เคียงกับ กับของเดิม
คนที่ทำมาค้าขายเจ้าของธุรกิจลายเล็กลายน้อยร้านเล็กร้านน้อย
เขาก็มีความหวังว่า กิจการและรายได้จะกลับมา ถึงไม่เหมือนเดิมก็ใกล้เคียงของเดิม
คนที่เป็นพนักงานเป็นลูกจ้างที่ว่างงานและขาดรายได้มาเป็นปี
ก็เริ่มมีความหวังว่าจะได้กลับไปทำงานได้เหมือนเดิมหรือใกล้เคียงเดิม
ในเมื่อหมอและผู้เกี่ยวข้องก็เปิดข้อเท็จจริงเกี่ยวกับไวรัสตัวนี้ออกมาชัดเจนแล้วว่า
ไม่รุนแรงเหมือนที่เป็นข่าวออกมาในวันแรก
แต่สิ่งที่ควรทำและควรจะลงกันต่อ ก็คือการฉีดวัคซีน
ที่เรากำลังหวาดภาวะกันอยู่เนี่ยคำตอบมันอยู่ตรงการฉีดวัคซีน
ปัญหาวันนี้ก็คือ คนที่ไม่ยอมฉีดวัคซีนยังมีอยู่ไม่น้อยนะครับ
ผมฟังที่แพทย์หญิงอำพร เบญจพลพิทักษ์ ท่านอธิบดีกรมสุขภาพจิต
ท่านบอกว่าทางกรมสุขภาพจิตได้สำรวจกลุ่มประชาชนที่ปฏิบัติการที่ปฏิเสธการฉีดวัคซีน
พบว่ามีความชะล่าใจต่อสถานการณ์แพร่ระบาด
จากการสำรวจในกลุ่มผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไป
จากกลุ่มตัวอย่าง หกร้อยสี่ ราย พบว่า
ร้อยละ ห้าสิบสามจุดแปดหนึ่ง ไม่เชื่อมั่นในวัคซีนในเรื่องของความปลอดภัยและผลข้างเคียง
กับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นปัญหาคือ
ความไม่สะดวกในการเดินทางไปฉีดวัคซีน
และไม่สะดวกเรื่องการนัดหมาย
นี่ไงครับ ทั้งสองประเด็นนี้ต้องเร่งแก้
ประเด็นความไม่สะดวกในการนัดหมายในการเดินทาง
ฉีดวัคซีนเนี่ย ตอนนี้กรมควบคุมโรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กำลังร่วมมือแก้กันอยู่ เพื่อให้คนไปที่ไหนและได้ฉีดกันง่ายมากขึ้น
แต่ว่าไอ้ประเด็นเรื่องความกังวล กังวลเรื่องความปลอดภัยจากการฉีดวัคซีนนั้น
อันนี้สิแก้ยาก เพราะอาจจะเป็นความเชื่อ ที่ฝังใจ
ในแต่ละคนในแต่ละกลุ่มคน ก็ต้องเพียรพยายามที่จะใช้วิธีการต่าง
ลบล้างในสิ่งที่เขาเชื่อ ให้เขาเชื่อข้อมูลใหม่ลบล้างข้อมูลเก่า
ไม่งั้นแผนการฉีดวัคซีนมันก็ไม่ทะลุเป้า คืออย่าว่าแต่บ้านเราเลยครับ
นี่บ้านเรายังโชคดีนะครับ ตรงที่มันเป็นปัญหาจากความเชื่อ
ยังพอแก้ได้แต่บางประเทศในยุโรปเช่นในเยอรมนี
เยอรมันที่เขาอ้างเอา สิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล มาอ้าง
เพื่อปฏิเสธที่จะไม่ขอฉีดวัคซีน แล้วมันก็เป็นผลให้
โควิดกำลังระบาดเป็นไฟลามทุ่งอีกรอบหนึ่งเวลานี้ คือประเทศที่มีความเจริญทั้งดังด้านเศรษฐกิจ
เจริญทั้งทางด้านการศึกษาคุณภาพชีวิตประชากรก็อยู่ในเกณฑ์สูงกว่าประเทศอื่น
แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่า เขาเอาอ้างเอาเรื่องสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล
มาเป็นเกราะล้อมตัวเองในการปฏิเสธการฉีดวัคซีน เออ อย่างนี้ก็มี
โชคดีนะครับที่คนไทยเรายังไม่อ้างเอาประเด็นนี้มาเป็นปัญหา
ไม่งั้นจะยุ่งกว่านี้อีกเยอะ ก็เหลืออย่างเดียวก็คือว่า
ไปสร้างความเชื่อมั่นให้เขาเปลี่ยนใจกลับมาฉีดวัคซีนเสีย
เป็นการฉีดวัคซีนเพื่อส่วนรวมว่าอย่างนั้นเถอะ นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณดาวครับคุณน้ำแข็งครับ การฉีดวัคซีนก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทาง
ในการป้องกันตัวเองไม่ว่าเราจะเจอสายพันธุ์ไหนก็ตามนะคะ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยค่ะ